สมทใครเคยผ่านไปแถวนั้นไหม

ใช่แล้วน้ำมันท่วมอีกต่างหากไงคุณ
จะมีมอเตอร์ไซค์จอดข้างทางเยอะเลย ใช่ค่ะ

ล้มระเนนาดเพราะอะไรล่ะเวลารถใหญ่ขับผ่านมันเป็นคลื่น
ใช่ค่ะ มันเป็นคลื่นมันเป็นกระแสน้ำก็ซัดมอเตอร์ไซค์พวกนี้
จมไปเต็มคันบ้างครึ่งคันบ้างโอ้โห แล้วก็ฝนตกหนักทีใด
ปัญหานี้ก็ยังคงอยู่ ยังคงอยู่กับชาวอสมทกับคนที่ต้องผ่านไปแถวนั้นนะครับ
รถเมย์บ้างไหมล่ะไปดูรถเมย์สายสี่สิบครับคุณผู้ชมฮะ
คันนี้ครับวิ่งเส้นทางสายใต้ใหม่ตลาดลำสาลี
นี่คุณขวัญคุณผู้ชม น้ำซัดเข้ามาในรถแล้ว
ดูไกลนึกว่าเป็นเรือไม่ใช่นะฮะนี่ รถเมย์ครับ
หลายคนแซวว่านี่มันสวนสยามทะเลกรุงเทพสาขาสองชัดเลย
คือเปิดประตูปุ๊บน้ำเข้าเลยอะ
อย่าได้เปิดใช่ไหมน้ำเข้ามาครับไปดูหน่อย
เปิดทีน้ำเข้าทีจากรถเมย์มาดูแท็กซี่ครับ
นึกว่านั่งแท็กซี่น้ำจะไม่เข้า

นี่เป็นแท็กซี่ทะเบียนททงททหารบใบไม้หนึ่งสองหกสี่ของพี่ปัญญาศรีจุ้ย
น้ำเข้ามาถึงในรถดูจากมุมกล้องแล้วคนถ่ายคือผู้โดยสารครับ
แต่ระหว่างทางเนี่ยนะพี่โชเฟอร์แท็กซี่ก็ขับไป
ก็เปิดกระจกเออเปิดกระจกแล้วก็ปิดแอร์
กลัวน้ำจะเข้าเครื่องฮะแล้วก็คอยถามผู้โดยสารตลอดโอเคไหมโอเคไหม
แต่ผู้โดยสารเองก็อยากจะถามพี่โชเฟอร์รถพี่โอเคหรือเปล่า
กลัวจะไม่ไหวเหมือนกันแต่สุดท้ายโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้
พาผู้โดยสารส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ
จะบอกว่าพี่โชเฟอร์สู้ชีวิตอย่างเดียวไม่ได้นะ

แล้วมาบ้านบ้างไหมบ้านก็น้ำท่วมครับ

บ้านนี้ คุณขวัญคุณผู้ชมเขาเก็บข้าวของไว้เยอะฮะ มีทรัพย์สินอะไรเยอะเลย
พัสดุเตรียมจะส่งให้ลูกค้า เสียหายไป ห้าพัน ครับ อื้อฮือ โอ้โฮ
ก็ไม่เหลือเช่นกันค่ะ อันนี้พื้นจะสูงกว่าตรงนั้นนะคะ
ท่วมทั้งจากหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ของที่นำเข้ามาขาย
ก็พังเสียหายนะคะ ราคาหลายพันบาทนะคะ
ห้องครัวก็ไม่เหลือนะคะ หน้าบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะทุกคน
ไม่รอด ภาพแบบนี้คงจะต้องเตือนคุณผู้ชมแหละครับ
ว่าถ้าบ้านคุณเนี่ยเคยมีประวัติว่าฝนตกหนักและน้ำท่วม
ข้าวของยกขึ้นที่สูงเลยนะ เอา วางไว้บนโต๊ะบนเก้าอี้อะไรก่อนดีกว่าครับ อื ม
อย่างนั้นน้ำมันเอ่อเข้าบ้านแบบนี้นะเดี๋ยวทรัพย์สินจะเสียหายเอา
ส่วนคุณฮายอาภาพรครับพี่ฮายของเรานักร้องนักแสดงเนี่ยขับรถกลับบ้าน

นี่โพสต์ไอจีเขาหาใครรู้ไหม หาอาจารย์ชัดชาติฮะ
ผู้ว่ากอทมโอ้เมื่อวานนี้คนตามหาอาจารย์ชัชชาติกันเยอะแต่

ไปดูทั้งเส้นสุขุมวิทย์ไปดูทั้งลาดพร้าวนี่ครับ
อาจารย์ชัดชาติร้อนใจไม่แพ้คนกรุงฮะ
นั่งออกไปตะเวนตรวจสอบสภาพน้ำท่วมตามถนน

ตกทีไรท่วมทุกทีไปรัชดามุ่งหน้าแยกอโศกครับ
เลี้ยวไปถนนเพชรชบุรีย่านสุขุมวิทนี่ครับ

เพราะว่าบางพื้นที่ยังมีปัญหาเดิมก็คือเครื่องสูบน้ำเสียครับ

อาจารย์ชัชชาตินั่งไปอ้าวเจอประชาชนเพียบเลยนะยืนหลบฝนอยู่

อาจารย์ชัชชาติก็ให้กำลังใจครับให้กำลังใจทุกคนไปตลอดทาง
บางคนก็นี่ฮะพอผ่านรถอาจารย์ชัชชาติอาจารย์ชัชชาติรถกระจกลงถามเลยนะ
ไปด้วยกันเปล่ากวักมือเลยขึ้นรถมาขึ้นรถมา
อยากจะให้ขึ้นรถไปปากซอยพร้อมกันด้วยครับนี่อย่างพี่เสื้อดำคนนี้นะฮะ
โอ้โห หนักเลยแต่ละคนนะ
ส่วนย่านห้วยขวางครับ
ปัญหาเดิมก็คือขยะตันท่อระบายน้ำ

คือขยะมันเยอะจริงแล้วยิ่งแถวห้วยขวางมันมีตลาดไง

ก็บางคนอาจจะทิ้งขยะลงไปเยอะหน่อย
คือเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ว่าเนี่ยพอลงไปเห็นขยะ
นี่คือตัวท่านเองท่านก็ชี้แหละบอกนี่แหละ
ขยะมันมากองอยู่ที่ท่อเต็มไปหมดเลย
ก็พยายามจะบอกประชาชนที่อยู่แถวนั้น
ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องช่วยกันระวังกันหน่อยเรื่องของการทิ้งขยะ
คือไม่อย่างนั้นให้นักโทษใช่ไหมมาช่วยลอกท่อ
สุดท้ายปัญหาเดิมก็ยังอยู่ถ้ายังทิ้งขยะลงกันแบบนี้นะครับ
ในไลฟ์ของผู้ว่าชัดชาติก็สั่งให้เทศกิจ
เอารถออกไปรับประชาชนด้วยนะคือใครติดค้างอยู่
ริมทางรอรถเมย์รอรถมอเตอร์ไซค์แล้ว

นี่แหละฮะมาขึ้นรถเทศกิจเลย
ท่านชัชชาติเขาสั่งเลยนะฮะให้ส่งประชาชนกลับถึงบ้านให้ด้วยครับ
ส่วนสถานการณ์เช้าวันนี้ครับที่บริเวณแยกเหม่งจ่าย
น้ำยังท่วมขังรอการระบายแต่ก็น้อยลงหน่อยนะ ค่ะ
บริเวณแยกบางนาเนี่ยน้ำยังท่วมขังรอการระบาย
การจราจรติดขัดหรือว่าแฟนข่าวไทยรัฐถ้าอยู่แถวนั้น
มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าตอนนี้การจราจรเป็นยังไงบ้างนะฮะ
โมงสี่สิบสี่นาทีในซอยปรีดีพนมยงค์ยังน้ำท่วมสูงครับ ค่ะ
โมงห้าสิบห้านาทีถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ขาเข้าใกล้มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด
มีน้ำท่วมในอุโมง รถไม่สามารถผ่านได้นะครับ
โอ้อย่าไปผ่านเลยนะคุณผู้ชมฮะไอ้ตรงอุโมงนี่แหละตัวดีเลย
และต้องระวังนะเพราะว่าปกติน้ำท่วมจริงเนี่ย
เขาจะไม่ให้เข้าไปตรงอุโมงหรือว่าตรงที่เป็นอุโมงกลับรถ
ว่าน้ำท่วมในอุโมงแล้วสุดท้ายรถไปต่อไม่ได้
รถไปตายอยู่ตรงอุโมงนะฮะ ใช่ค่ะ
โมงครับการจราจรลงอุโมงกรุงเทพกรีธามุ่งหน้าร่มกล้า
เป็นภาพน้ำท่วมขังในมรามคำแหงครับคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปเพจมหาวิทยาลัยรามคำแหงประกาศแจ้งให้นักศึกษาทราบว่า
วันนี้งดบรรยายหนึ่งวันนะทั้งที่รามคำแหงหัวหมาก
แล้วก็รามสองวิทยาเขตบางนาเนื่องจากว่าการจราจรติดขัด
แล้วก็มีน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในมหาวิทยาลัย
ระวังระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมยังส่งข้อ
เข้ามาได้ต่อเนื่องบอกเราหน่อยก็แล้วกันว่า ใช่
ในพื้นที่ไหน และนี่มีทีมงานของเราครับ
นี่แหละนี่แหละ ลาดพร้าวร้อยสามสิบครับส่งมาตอนประมาณสักสิบโมง
ค่ะ สิบโมงยังเป็นอย่างนี้อยู่ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะสิบเอ็ดโมง
โมงสิบสาม นาที กว่าเออ ก็น่าจะน้ำลดลงไปยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ถ้าประเมินแล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือท่าเรือวัดกลางครับ
ค่ะ ท่าเรือวัดกลางทีมงานเราก็ส่งภาพมาเหมือนกันนี่ฮะโอ้โห
ก็ยัง น้ำรอการระบายอยู่ ฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครยังไม่ออกจากบ้าน โอ้ ค่ะ
ตรวจสอบเส้นทางก่อนนะ ใช่ค่ะดูเส้นทางกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ